คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ช่วงสักประมาณสองทุ่มกว่าเนี่ยนะคะ
คือมีเหตุวุ่นวายกลางเมืองชายภูมิเกิดขึ้น
เพราะว่าโกดังที่เก็บสารเคมีมันอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมัน
แล้วเกิดระเบิดไฟลุกท่วมเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็กลัวไงเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมัน
ถ้าเกิดไฟมันมาติดปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
จะเป็นความสูญเสียที่ใหญ่มากขึ้น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจสพเมืองชัยภูมิ
และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องนำกำลังเข้าไประงับเหตุ
ไฟไหม้อยู่บริเวณปั๊มน้ำมันสุขใจพาณิชย์
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนาศรีนวลที่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองชายภูมินะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บสารเคมี
แล้วก็ไหม้บ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ซึ่งทั้งบ้านแล้วก็โกดังเก็บสารเคมีเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันแบบที่คุณผู้ชมเห็นแหละ
เอาน้ำฉีดสกัดไม่ให้ไฟมันลุกลามมายังร้านด้านหน้า
เพราะว่าด้านหน้าเป็นร้านขายของชำ

เจ้าหน้าที่ก็ได้พบว่าไฟมันลามมาจากด้านหลัง
ห้องเก็บสารเคมีที่อยู่หลังปั๊มนี้
ซึ่งในห้องตรงนั้นนะคะเก็บสารเคมีอันตราย
ปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงเอาไว้เยอะเลยนะคะ และสารพวกนี้มันเป็นเชื้อเพลิงไวไฟอย่างดีเลยอะค่ะ ก็เลยทำให้สารเคมีเนี่ยมันเกิดการระเบิด แล้วก็ไหม้อย่างรวดเร็ว ซึ่งทางชุดเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ ก็ต้องช่วยกันพยายามเร่งสกัดเพลิง
ใช้เวลานานค่ะสามชั่วโมงกว่า
ผจญเพลิงเองเขาก็ต้องใส่ชุดที่ป้องกันสารเคมีรั่วไหลเนี่ยนะ
ลุยฝ่าควันลุยฝ่าเข้าไป
เพื่อไปเอาพวกถังสารเคมีออกมา
แล้วเอาน้ำฉีดเพื่อลดความเสี่ยง

เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของคนที่อยู่แถวนั้น
แล้วถ้าเกิดว่าทำช้าเนี่ยกลัวว่าจะเกิดระเบิดรุนแรงนะคะ
โดยเจ้าของปั๊มน้ำมันอย่างนายธนวัฒน์พานสุทัศน์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยหัวค่ำเนี่ยนะ

ตอนนั้นก็เอ๊ะกลิ่นอะไรมันเหม็น
พอเดินไปดูเห็นไฟลุกไหม้ขึ้นมาค่ะ
ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้ประสานเข้าระงับเหตุนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจก็ต้องกันไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปใกล้
เพราะว่ามันมีกลิ่นของสารเคมีไงคะ

และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเองก็กำลังตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้อยู่นะคะ
เพื่อหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไปด้วยค่ะ